ไหนว่าบุคลากรทางการแพทย์ได้ยกเว้นไง
เธอก็บอกว่าระบายหน่อยนะยาวหน่อยนะเห็นใจกันหน่อยนะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะ
ที่มีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ให้แก่ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์
วันนี้ก็จะโอนให้แก่ประชาชนอีก หกแสนสี่หมื่น คนนะครับ
ถึงเรื่องของจุดอ่อนในการตรวจสอบ

และการให้คนที่ไม่สมควรได้เลยนะฮะ
ดังนั้นเราติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันเลยครับ

สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับคุณ บุ๊คครับ ครับค่ะ
เรื่องของการเยียวยาไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาตำหนิกันมากมาย
เพราะว่าเข้าใจเห็นใจคนทำงานครับ
มันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องที่มีตัวเลขมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมาก
เขาก็ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำกันอยู่
แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ยังไงยังไงก็ต้องให้เกิดความรอบคอบ

เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่โบราณเขาบอกว่าเงินทองมันของบาดใจนะครับ
ฉะนั้นเนี่ย ต้องแก้จุดอ่อนให้ได้ต้องทำงานหนักมากขึ้น
วันที่ผ่านมาจุดอ่อนเท่าที่พบมีอะไรบ้างล่ะครับ
มีหนึ่งคนที่ควรได้ไม่ได้
คนที่ไม่ควรได้กลับได้อ้าวอันนี้มีมีเยอะด้วย
อันที่สองคือ ควรจะได้ด้วยกัน

อีกคนหนึ่งได้อีกคนนึงไม่ได้
ทำงานแบบเดียวกันอยู่ที่เดียวกันไปลงทะเบียนด้วยกัน
อีกคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งไม่ได้เออมันเกิดเพราะอะไร
อันที่สาม มันมีปัญหา เรื่อง ช่องโหว่ช่องทางของกฎหมาย
แล้วทำให้ คนที่ทำถูกต้องไม่ได้
คนที่หลบเลี่ยงหรือเลี่ยงบาลีกลับได้
เรื่องนี้ชัดที่สุดตรงที่คุณนิพิษอินทรสมบัติ
เอามาเปิดเผยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคม
เพราะคุณนิพิษเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาก่อน
คุณนิพิษว่ายังไงครับ คุณนิพิษเอามาเปิดเผย
ยกตัวอย่าง เรื่อง เอาเป็นว่าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ
มีร้านหมูกระทะสองร้าน เอานะร้านหนึ่งมีลูกจ้างสิบคน
ล้านหนึ่ง ไม่ส่งเงินประกันเข้ากองทุนประกันสังคม
ไม่เสียภาษี แต่ว่าอีกร้านหนึ่ง เขาเสียภาษีถูกต้อง
เขาส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเสียภาษีถูกต้อง
พอมีโรคระบาด ลูกค้า
หายกันไปหมด ปรากฏว่าลูกจ้างและนายจ้าง
ก็เดือดร้อนเหมือนกันหมด แต่ว่าร้านที่ไม่ส่งเงินเข้ากองทุนเนี่ย
ลูกจ้างไปลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
เดือนละ ห้าพัน บาทรวมสามเดือนได้ครับ เออร้านที่ไม่เข้าประกันสังคมเนี่ย
ได้ครับ แต่ว่าร้านหนึ่งลูกจ้างนายจ้าง
ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคม ไม่เข้าข่ายที่จะมารับ
เงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลได้ เพราะเป็นลูกจ้างในระบบ
ตามมาตราสามสิบสาม จะได้รับความช่วยเหลือก็ต่อเมื่อ
รัฐบาลสั่งให้ปิด มีลูกจ้างติดโรคระบาด
หรือเป็นกลุ่มเสี่ยง อ้าวแต่เมื่อ รัฐบาลไม่ได้จ้างให้ผิด
ให้ปิด ร้านนี้ก็ ก็
มันแปลกไหมล่ะครับว่าแล้วทำไม
คนที่ทำถูกต้องไม่ได้ คนที่
ไม่เข้าระบบประกันสังคมกลับได้
เรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วคุณนิพิษยังบอกต่อครับ
ยกตัวอย่างร้านหมูกระทะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเท่านั้น
หรืออีกอาชีพหนึ่งที่สอนนักท่องเที่ยวดำน้ำ
ที่ตกงานไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์

คนเหล่านี้ส่งเงินประกันสังคมทุกเดือน

ประกันสังคมมีเงินเป็นแสนล้าน
เป็นเงินของลูกจ้างเป็นเงินของนายจ้าง

แต่เขาไม่ได้รับการดูแล
ถ้าหากเป็นอย่างนี้ก็เกรงว่าจะมีการเคลื่อนย้ายของประชากรอีกระลอกหนึ่ง
นโยบายของรัฐที่จะให้อยู่กับบ้านจะไม่ประสบความสำเร็จ
กระทรวงแรงงานต้องตื่นได้แล้ว
คนในระบบที่ทำตามกฎหมายจะตายกันหมดแล้ว
นี่ เรื่องที่คุณนิพิษอินทรสมบัติยกมา
ทีนี้ มีข้อเสนอของแม่ลูกจันทร์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
คือแม่ลูกจันทร์เสนอว่าไหนๆก็จะจ่ายเงินแจกจ่ายกับคนที่เดือดร้อนแล้วเนี่ย
ควรจะขยายวงให้กว้างออกไปอีก
ก็เลยเสนอให้นายกเอาเงินที่เหลือ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ไปอัดฉีด แจกฟรีลูกจ้างแรงงานเพิ่มเติมขึ้น
เงิน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยสามารถต่อชีวิตลูกจ้าง
ไม่ให้ตกงานไปอีกได้ตั้งแปดล้านสามแสนคน
ใครบ้างล่ะที่ควรจะได้เพิ่ม
นี่ไงพวกกรรมกรก่อสร้าง
คนขับรถตู้รถตุ๊กรถสองแถว
ลูกจ้างจับกังลูกจ้างจีปฐา
รับจ้างซักรีดรับจ้างซ่อมนาฬิการับจ้างแก้เสื้อกางเกง
เอามา เอามาเอามาเข้ามาอยู่ใน ในวงที่ควรจะได้ให้หมด
เพราะไม่งั้นยังมีคนเดือดร้อนอีกมาก
เมื่อวานนี่เห็นข่าว คลิปข่าว ของไทยรัฐทีวีนี่แหละ
มีโชเฟอร์ และคนเก็บ กระเป๋ากระเป๋าเรียกว่าคนเก็บคนเก็บตังค์อะ
ของรถร่วมบริษัทหนึ่ง ตกงานเพราะว่ารถร่วมเขาหยุดวิ่ง
ตกงานสามสิบกว่าคน ต้องไปอยู่กันในเพิง ไปลำบากกันอยู่ในเพิง
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปขอเข้าวัดวัดเล่งเนยี่
ไม่ได้กินข้าววัดแล้วอยู่กันอย่างนั้นนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย
แม่ลูกจันทร์ก็บอกรัฐบาลควรจะแจกให้ทั่วถึง และเป็นธรรม
ให้รัฐบาลเอาเงินอีกหนึ่งล้านล้านบาท ที่จะไปทำโครงการ
ที่เดือดร้อนโดยตรงดีกว่า นี่เป็นข้อเสนอของ
แม่ลูกจันทร์ ประเด็นที่สอง ที่คุณบุ๊กกับคุณ
น้ำแข็งอ่านไปเมื่อสักครู่
เรื่องของพยาบาลที่ไปเจอด่าน
คือจริงแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ย
มันต้องใช้ดุลยพินิจ ให้มากนะครับ
เรารู้ครับว่า เจ้าหน้าที่เขาก็เหนื่อย
ในขณะที่เราผ่านด่านเราก็กลับมานอนบ้าน
แต่เขาต้องอยู่ต่อกันถึงเช้า

ให้เป็นไปตาม ภาวะฉุกเฉิน
แต่ว่าในท่ามกลางความทำงานหนักเหนื่อย
และเด็ดขาดเนี่ยมันต้องมีสิ่งหนึ่ง
ประกอบด้วยคือดุลยพินิจครับ

แล้วไม่ใช้ดุลยพินิษฐ์ให้เหมาะสม
อันนี้มันก็เกิดสภาวะอย่างที่ว่า
ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ย คือ คือเกินเหตุ
ไม่ควรจะทำกันถึงขนาดนั้น
เอาแค่รู้ว่าเขาเป็นพยาบาลแล้วเขาก็บอกชัดว่าเพิ่งออกเวรมา
แล้วก็ซักถามก็ซักถามได้ครับ แต่ว่าที่มันเกินเหตุและไม่ใช้ดุลยพินิจ
ก็คือว่า ไปกักตัวให้เขาไปเข้าคิวเข้าแถวเขาจะได้กลับไปหลับไปนอน
อันนี้แหละครับ ผมอยากให้คนที่รับผิดชอบเนี่ย
บอกไปหน่อยว่า ดุลยพินิจเนี่ยสำคัญ เพราะว่าถ้าใช้อำนาจความเข้มแข็ง
ขาดดุลยพินิจ เรื่องทำนองนี้ก็จะมีต่อไปอีก
เรากำลังทำนุบำรุงดูแลรักษาบุคลากรทางการแพทย์กันไม่ใช่เหรอครับ
เรากำลังให้กำลังใจกันใช่ไหมครับว่าเขาทำงานหนักเขาทำงานเหนื่อย
เขาเสี่ยง เขาเป็นอาชีพที่เสี่ยงที่สุด และอยู่แถวหน้ามากที่สุดในตอนนี้
ฉะนั้นสิ่งที่สังคมจะตอบแทนเขาก็อย่างที่เขาทำทำกันนะครับ
แต่ว่าพอผ่านด่านแล้วกลับมาเจออย่างนี้ นี่มองในแง่มุมกลับกันนะครับ
ถ้าสมมุติว่า ผ่านด่าน ตำรวจเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ตรงนั้นมาถาม
แล้วก็บอกว่าเป็นพยาบาลค่ะโชว์ โชว์บัตรให้ดูแล้วก็บอกเพิ่งออกเวรค่ะ
แล้วลองนึกดูสิครับถ้าสมมุติพอได้คำตอบอย่างนั้น
เจ้าหน้าที่ ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ตรงนั้นยกมือขึ้นตะเบะ ขอบคุณครับ เท่านี้ครับเขาจะได้ชื่นใจ
พอรู้ว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เขาตะเบ๊ะขอบคุณ
เขายกมือเขาไม่ถึงขนาดยกมือไหว้หรอก
เขากล่าวว่าขอบคุณครับมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ผมถึงย้ำว่าเรื่องนี้เข้มแข็งได้ครับ
เอาจริงเอาจังได้ครับแต่ว่าต้องมีดุลยพินิจ
ไม่งั้นมันก็เกิดสภาพที่ว่าแล้วก็จะเสียความรู้สึก
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ด้วยที่มาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะครับ